คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูคลิปร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้เขาตั้งคำถามเลย
โอ้ยเจ้าพระคุณอะไรจะขนาดนั้น
ขนาดไหนอะ เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งขี่เวสป้าค่ะ
เข้าไปสาวหมัดใส่พ่อหนุ่มขับฟู้ดแพนด้าเนี่ย
คือฝ่ายที่เขาถูกต่อยเนี่ยพยายามพนมมือ
ขอโทษขอโทษก็แล้วอะไรก็แล้ว
แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมยังคงต่อยกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำต่อยแบบนั้นนะคะ
ไม่ปรานีปรีดาใดทั้งสิ้น
คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องสาเหตุเกิดจากอะไร

เฮ้ยเฮ้ยเกิน
หมาหรือเปล่า

เปล่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่สภช้างเผือก
ตำรวจไม่รีรอและรอรีที่จะลงพื้นที่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันที
แล้วก็มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานด้วย
ส่วนนุ่มฟู้ดแพนด้าคนที่เป็นคนโดนต่อย

ก็เดินทางมาแจ้งความที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังบอกว่า
ขณะที่ตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังคู่กรณี
ก็คือตามหลังเวสป้า มาสักพักหนึ่ง
พอถึงทางแยกจุดเกิดเหตุก็คือทางแยก
ตรงข้ามทางเข้าวัดเจ็ดยอดอำเภอเมืองเชียงใหม่
พอถึงจุดทางแยกจุดเกิดเหตุปรากฏว่า รถข้างหน้าเนี่ยมันเบรก
ตัวเองเบรกไม่ทันเพราะฉะนั้นแล้ว
พ่อหนุ่มฟู้ดแพนด้าก็เลยไปชนเข้ากับรถคู่กรณี
คือรถเวสป้าตรงป้ายทะเบียนพอดี
จากนั้นคู่กรณีเลยค่ะปรีเข้ามาหาเรื่อง
และพยายามทำร้ายร่างกายตัวเขาเองนั้น
พยายามยกมือไหว้ขอโทษก็แล้วพูดจาดีก็แล้ว
แต่ชายคู่กรณีไม่วายค่ะไม่ยอมเลิก

จนกระทั่งมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
แล้วมาถึงที่แยกนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็มา จอดรถแล้วก็มา ต่อยครับ

เรายกมือไหว้เขาแล้วใช่ไหม

ที่คุณถามว่ายกมือไหว้ก็แล้ว
แต่พ่อนุ่มเวสป้าเนี่ยพี่แกหัวร้อน
สุดท้ายก็มีการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องดูแล้วค่ะว่าบาดเจ็บขนาดไหน
แล้วต้องมีการนำผลตรวจของแพทย์เนี่ย
มาประกอบในสำนวนเพื่อดำเนินคดี
ตามกฎหมายกับคู่กรณีต่อไป
พี่ฟู้ดแพนด้าเขาพยายามลดการปะทะแล้วนะ
คุณถามเหมือนดิฉันไหมอะไรจะขนาดนั้น